รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย ถ้าลูกไม่พอใช้แม่ไม่พอใช้โทรบอกว่าลูกพอมีตังค์ส่งให้แม่อยู่ไหม แม่ข้าวสารจะหมดแล้วนะบางครั้งก็ไม่พออะสามพันก็ไม่พอ
ก็ค่าใช้จ่ายอย่างอื่นก็ มี ไม่เคยใช้เงินเดือนเลยกินกับเขาเลยขอให้อิ่มก็พอ แล้วตัว พี่เพนวันหนึ่งใช้อะไรมั่ง คือหนูอยากทำให้ได้หนูเป็นคนที่จะทำอะไรหนูต้องทำให้ได้
ซึ่งโอกาสของวันนี้มันมีแค่ครั้งเดียวไงคะ
เพื่อช่วยคุณป้าแล้วได้ฟังเรื่องราวคุณป้าหนูยิ่งต้องทำอะค่ะป้า

กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

สวัสดีครับแฟนๆของไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ทั่วประเทศเลยนะครับ
และวันเวลาแห่งความสุขวันเวลาแห่งการให้กำลังใจความตื้นตันใจ
ก็มาถึงแล้วนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับสิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวัน
เราคือรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
และช่วงนี้นะครับเราในฐานะผู้ผลิตรายการนะครับภูมิใจเหลือเกิน
เพราะเป็นช่วงที่มีชื่อว่าร้องได้ให้บุญ
เราจัดช่วงเวลานี้ขึ้นมานะคะเพื่อนักสู้ชีวิตที่สมัครมาในรายการของเรา
และไม่สามารถร้องเพลงเองได้นะคะซึ่งมีเยอะเหลือเกิน
และพวกเขาเหล่านั้นก็ตกอยู่ในสภาวะลำบากด้วย
เราจึงชวนพี่ดารานักร้องนะคะมาเป็นตัวแทนของครอบครัวนั้น
มาร้องเพลงแทนค่ะกติกาเหมือนเดิมเลยค่ะร้องครบสิบเพลงก็หยิบไปเลยค่ะ
ล้านบาทครับ
ปินของเราก็ให้เกียรติมาร่วมรายการของเรามากมายหลายคน
ลำดับต้นทั้งนั้นนะครับไม่ว่าเป็นคุณเอชายามิดชัยนะครับ
คุณตั๊กสิริพรอยู่ยอดคุณสุนารีราชศรีมาคุณฝนธนสุนทร และล่าสุดแหม ค่ะ
เรียกว่ากำลังมาแรงในยุคนี้เป็นขวัญใจของคนทั้งประเทศเลยนะครับ
เป็นคู่พี่น้องที่น่ารักมากและตอนนี้เธอทั้งคู่ก็พร้อมอยู่แล้วค่ะ

สวัสดีครับสวัสดีครับ
จะผ่านวันนี้มาได้ทั้งคู่ก็เคยผ่านความลำบากมาแล้ว
เนนี่คะคือเมื่อก่อนเคยลำบากและทุกวันนี้เราเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว
มีคติอะไรไหมที่เราอยู่ในใจเราตลอดเลยถือคติอะไรอยู่
ก็จะมีอยู่คำหนึ่งค่ะที่ใช้มาตั้งแต่เด็กเลยก็คือ
ความดีจะชนะใจคนความอดทนจะชนะใจตนเอง
เช่นเหมือนตอนนี้เรากำลังดังอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าเราทำความดีเยอะๆเนี่ย ครับ
ถ้าวันหนึ่งเราไม่ดังแล้วคนก็จะจำความดีเราได้
ส่วนความอดทนจะชนะใจตนเองก็คือหนูอดทนมาตั้งแต่เด็กเลย
แล้ววันหนึ่งมันก็เป็นผลความสำเร็จก็คือทำให้หนูแบบชนะใจตนเองแล้วก็ทำให้ครอบครัวสบายได้ค่ะ
ก็ไม่ง่ายนะคะเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยยังอยู่ในวัยเรียนทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยอย่างนี้แบ่งเวลาไงคะเจนนี่
ของหนูเพิ่งรับปริญญาเมื่อเดือนที่แล้วค่ะ
เรียบร้อยขอแสดงความยินดีด้วยนะ
ลิลลี่ล่ะคะรับปริญญาโทไปเมื่อไหร่
เดี๋ยวรับปริญญามสามเดือนมีนานี้

เราต้องทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยมันหนักนะ สู้ไหมมีวิธีบอกกับตัวเองไงไหมว่าเราจะต้องสู้นะทำให้ดีทั้งสองด้าน
สู้ค่ะต้องต้องทำเพราะว่าถ้าไม่ทำก็ไม่มีตังค์

เพราะฉะนั้นต้องให้มันไปด้วยกันได้อย่างพอดี

ถ้าตั้งใจทำมันไม่ยาก

นี่ก็คือเป็นตัวอย่างที่ดีและตัวอย่างที่ดีอันนี้วันนี้ก็มาทำความดีเพิ่มวันนี้มาทำบุญให้กับครอบครัวครอบครัวหนึ่ง นะครับซึ่งเขาประสบความลำบากอยู่ตอนนี้

ครับเราไปชมภาพชีวิตกันก่อนไหมครับ

สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเพนนามสกุลสมจิตรุณ อายุ สี่สิบแปด ปี เป็นชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงอยู่แม่ฮ่องสอน อำเภอแม่เสลียงค่ะ
ครอบครัวพี่เพนทั้งหมดมีห้าคนค่ะ
ทำไร่ทำนาขาดทุนตลอดเวลาเลย เวลาที่ฝนไม่ดีก็ข้าวก็ได้ไม่ไม่เพียงพอ
เป็นหนี้ทั้งหมดก็สามหมื่นก็แฟนพี่เพนให้พี่เพนไปกู้ยืมเงิน
ขอผู้พิการหกหมื่นบาท คุยกันบอกว่าจะใช้หนี้นอกระบบสามหมื่น
แล้วก็เหลืออีกสามหมื่นก็จะลงทุนบ่อปลาเพื่อที่จะได้กำไร
น้ำป่าไหลหลากแล้วก็เลยเสียหายหมดเลย
ก็ไปดูบ่อปลาก็ยืนร้องไห้อย่างเดียว
แฟนก็บอกว่าจะช่วยการใช้หนี้ตรงนี้ สุดท้ายไม่ช่วยแล้ว
เขาบอกว่ามีชื่อพี่เพคนเดียว

เกือบจะฆ่าตัวตายตั้งหลายครั้งแล้วนะ

บอกลูกว่าลูกไม่ต้องห่วงนะ
แม่จะเป็นทั้งพ่อจะเป็นทั้งแม่
แม่จะสู้จะสู้และดิ้นรน
ไปหาเงินเพื่อจะส่งลูกเรียน
ถึงแม้ว่าไม่มีพ่อไม่เป็นไร
ตัดสินใจมาหางานทำที่ชลบุรี
คิดว่าจะใช้หนี้ตรงนี้มั่ง
แล้วก็จะให้แม่กับลูกกิน
ถ้าอยู่กับลูกอยู่กับแม่ที่บ้าน
ก็อดทั้งครอบครัวเลย
ในชีวิตพี่เพนไม่เคยออกจากบ้านเลย

นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่มาทำงาน
ทำงานรับจ้างเลี้ยงดูคนแก่

ไม่ว่าซักผ้าซักครัวถูบ้านกวาดบ้าน
แม่เขายอมเสียสละไปทำงานที่ไกลบ้าน
ไม่ได้อยู่กับลูกกับยาย
หนูรู้สึกสงสารแม่นะคะ
แต่หนูก็ต้องทำหน้าที่ของหนูให้ดีที่สุดค่ะ

เราอยากให้แม่กลับมาอยู่บ้านเร็วๆ
คิดถึงคนในครอบครัวทุกคนเลย
ลูก เพราะว่าแม่ก็พิการ ลูกก็พิการ
ทำไมชีวิตเราถึงลำบากขนาดนี้
ต้องห่างกับลูกห่างกับแม่
ถ้าพี่เพมมีเงินแปดหมื่นใช้หนี้ตรงนี้
พี่จะไปกลับไปอยู่กับลูกอยู่กับแม่ทันทีเลย

มาจะเกคุณนี่เจตอบรับความ

สุนารี สวัสดีทั้งสองคนครับ ค่ะ สวัสดีค่ะ เราก็ได้คุยกับป้าเพนไปบ้างแล้วพอสมควรครั้งที่แล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราให้ป้าเพนไปประจำที่ที่เดิมก่อนนะครับเราจะได้พูดคุยกันต่อไปนะครับเชิญครับป้าเพนครับวันนี้เราทราบมาจากทีมงานว่าคุณเพ
เนี่ย ตอนนี้คืออยู่ที่ชนบุรีแล้วมารายการของเรานี่ นั่งแท็กซี่มา บอก แท็กซี่ไม่เคยมากรุงเทพเลยแล้วก็กลัวมากขึ้นแท็กซี่ค่ะไม่เคย มากรุงเทพ

ก็บอกแท็กซี่ว่าไปราชพร้าว
เจ็ด กระซิบถามว่าจะไปทำอะไร

แท็กซี่เขาบอกว่าเอาชีวิตระบาดเหรอ

เขาชวนคุยแต่เราไม่อยากคุยหรอก
เราดูแต่ว่าเราจะจ่ายค่ารถเท่าไหร่

แต่เอาเก็บไว้กินข้าวกีปลาให้ลูกกินซะ
โอ้ขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง
พี่เพนจำทะเบียนรถได้ไหม

เก้าสี่เจ็ดสามใครที่มากรุงเทพคือแท็กซี่
เจอคันนี้ก็เรียกได้ใจดีมากนะคะ
แต่ว่าไม่รู้ว่าตัวข้างหน้ามันตัวอะไรเนอ

จำแต่หมายเลขสี่ตัวสี่ตัวหลัง
ก็ถ้าสมมุติว่าพี่แท็กซี่นะคะ

แล้วเราก็อยู่กันกับเจนี่แล้วก็ลิลลี่
ที่จะมาเป็นตัวแทนครอบครัวของป้าเพลนะคะ
ครั้งที่แล้วร้องไปได้แล้วสองเพลง

เพลงวันนี้เราก็มาเริ่มกัน
ที่เพลงที่สามแล้วเพลงนี้ก็ สี่หมื่นบาทครับ
ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท

จากเพลงนี้ไหมคะ ค่ะของศิลปิน สกัดดาวยั่ว

ไปเร็วนี้นี่เองนะน่ารักร้องได้ไหม ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้เลย
ได้นิดนึงอะค่ะ เจ๊ดาวยั่ว

ให้เจนี่กับลิลลี่นะปรึกษากับป้าเพลว่าเกมนี้จะเอายังไง

ลองปรึกษากันดูนะครับ
หนูขอสู้ต่อให้ป้าได้ไหมคะ ถ้าสมมติว่าเปิดมาแล้วไม่ใช่แผ่นป้ายที่ดีที่สุด ค่ะได้ค่ะ
มันก็จะเหลือหมื่นนึง

นะคะ ให้กำลังใจค่ะ ค่ะ ปรึกษากันแล้วเรียบร้อยเราเองยังไม่รู้ว่าจะตัดสินใจกันยังไงเดี๋ยวรู้ไปพร้อมๆกัน
ใช่นะครับฟังอินโทรไปแล้ว

สู้หรือหยุดครับ

ค่ะ
สู้

เอาแล้ว

แม้หนทางจะค่อนข้างเสี่ยงนะครับ

สุนารีครับบอกว่าสู้หน่อย
พูดคำว่าขอให้โชคดีได้ไหม

ตัวช่วยเหลืออีกแผ่นเดียวมีสิทธิ์ใช้
ในเพลงนี้ใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช้

คือแผ่นที่๑และแผ่นที่๒

หนูขอเอาลูกคุณป้ามาใช้ในการวัดดวงนะคะ

แผ่นที่สามนะครับ
ไม่ใช่โทรหาคนรู้จักนะครับ
ไม่ใช่ได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ
และก็ไม่ใช่ข้ามเพลงนี้ไปเลย

เพราะเบอร์สามคือได้สิทธิ์เปลี่ยนเพลงครับ

รู้จักไหม เพลงอะไร คะ รู้จัก รู้จัก อ้าว รู้จักรู้จัก
เพลงให้เคอรี่มาส่งได้บอ ให้เคอรี่มา
ส่งได้บ่อเพลงนี้ ของใครอะ ของเบล เบลน้องเบล
เป็นคนร้องได้เจนนี่หรือว่าลิลลี่ หนูร้องไม่ได้
หมายความว่ากับเพลงแรกที่เปิดให้นะ

เพลงนี้สามารถที่จะสำเร็จได้ใช่ไหม
เพราะว่าร้องเป็นคอนเสิร์ตทุกคืน

แต่เขาจะเป็นคนที่พอลืมเนื้อปุ๊บ

อันนี้ไม่ได้นะ

ห้ามร้องผิดแม้แต่คำเดียวนะครับ
ร้องไปเรื่อยจนกว่าดนตรีจะหยุดลงไปเองนะครับ

ฉันรู้ว่าเธอไม่ไหวแล้วตอนนี้

อันนี้น่าจะเป็นแรงผลักดันที่ดีที่สุดตอนนี้ โอเคน้องทำได้ค่ะลิลลี่เขาเป็นคนเก่ง ฉันก็มั่นใจในตัวเธอ ฉันคิดว่า
เจนนี่ไปนั่งกับพี่เป๊กกี้ทางด้านนู้นเพลงที่สามครับเพลงนี้มูลค่า สี่หมื่นบาท สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลง

เป็นตาฮักปานนี้ให้เคอรี่มาส่งได้บ่

ปกติก็เป็นคนเงียบเงียบนั่งพับเพียบคือพาพับไว้เป็นสาวสไตล์กุลสตรี
แต่มือนี้อดใจบ่อยู่ ได้มาเห็นผู้บ่าวรูปหล่อคือคักแท้นอ ติดต่อให้แน่
กามเทพยิงลูกศรปากลงกลางใจสิเฮ็ดจังใดห้ามไว้ก็บ่อยู่
เป็นตาฮักปานนี้ให้เคอรี่มาส่งได้บ่สั่งซื้อใส่นอ ยี่ห้ออิหยัง
เป็นตาสั่งเอาหายผู้สาวหลายดูกาโบนมาแลกเฟซไลน์กัน
สิฟ้าวทำคะแนน อยากมีแฟนคืออ้ายเว้าแบบบ
อายคนนี้หนูมักขอเอิ้นที่รัก ได้บ่
ใจมันเต้นบ่เป็นจังหวะยามสบตากับอายคนหล่อ
คนนี้หนูขอ คนนี้หนูมัก
อยากได้อยากได้
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต